สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสาครับ คุณชนะสวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
โอ้โหสุดยอดสุดยอดมาเจอกับเราแบบนี้กับช่วงเวลาดีนะครับในช่วงยามบ่ายสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะ ใช่ค่ะ
เรื่องราวข่าวสารเรามีอัปเดตกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในตอนนี้ด้วย
ฉันจะมานั่งอยู่หน้าจอรายงานข่าวให้กับคุณผู้ชมสัปดาห์หน้าเดี๋ยวขอลาไปคลอดยาว
ก็นั่นแหละใกล้แล้วนะเป็นขนาดนี้แล้วเนอะ
มาเล่าสู่กันฟังเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องอะไรครับ
เรื่องของการผ่อนคลายมาตรการนะคะที่ทางสบคเขามีประชุมออกมาไง
เดี๋ยวเรามาสรุปให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันว่าจะมีรายละเอียดอย่างไรกันบ้างนะคะ
อืม ที่ประชุมสบคที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ก็เห็นชอบขยายเวลาพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินไปอีกสองเดือน
ก็คือจะสิ้นสุดสามสิบพฤศจิกายนนะคะ
ซึ่งในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดก็คือพื้นที่พื้นที่สีแดงเข้มเนี่ย สีแดงเข้มนี่แหละ
จะมีการลดเวลาเคอร์ฟิลล์จากปกติเนี่ยนะคะสามทุ่มถึงตีสี่
แล้วเปลี่ยนยังไง เปลี่ยนเป็นสี่ทุ่มถึงตี
มีเวลาเพิ่มอีกชั่วโมงนึงครับ
ส่วนห้างสรรพสินค้าก็จะขยายเวลาเปิดให้ได้เดินกันนานขึ้น
สนามกีฬากลางแจ้งร้านสะดวกซื้อตลาดสดก็เปิดได้ถึงสามทุ่ม
จากเดิมที่เปิดถึงสองทุ่มนะคะ
แล้วยังมีการปรับมาตรการนะครับให้เปิดกิจการกิจกรรมประเภทต่างเพิ่มเติม
นั่นก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเด็กก่อนวัยเรียนห้องสมุดพิพิธภัณฑ์
การเรียนรู้และกีฬาในร่มอันนี้ก็เปิดให้ดำเนินการได้นะ
ส่วนสาวที่อยากจะทำเล็บนะคะหรือว่าร้านศักดิ์เนี่ยก็เปิดแล้วเหมือนกันค่ะ
รวมไปถึงสถานประกอบการเพื่อสุขภาพร้านนวดสปาโรงภาพยนตร์ก็เปิดเหมือนกัน
แต่ว่าเข้าชมได้ไม่เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ส่วนร้านอาหารที่มีการเล่นดนตรีก็ทำได้ค่ะทั้งหมดนี้เริ่มหนึ่งตุลาคมนะคะ ครับ
ก็มีการปรับลดระยะเวลาในการกักตัวด้วยนะสำหรับผู้ที่จะเดินทางท่องเที่ยวที่ประเทศไทยคือมาจากต่างประเทศนั่นแหละครับ
ก็ถ้าหากว่าเดินทางมาจากต่างประเทศแล้วมีเอกสารการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบโดสเนี่ยนะฮะ
ก็จะมีการกักตัวเหลือเพียงแค่ลดลงมานะเหลือเจ็ดวันครับ
ส่วนผู้ที่ยังไม่มีเอกสารวัคซีนก็ให้กักตัวตั้งแต่ สิบถึงสิบสี่ วันไปครับ
และนอกจากนี้ก็เห็นชอบเปิดพื้นที่รับท่องเที่ยวต่างชาตินะคะนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มเติมสิบจังหวัด
เริ่มหนึ่งพฤศจิกายนค่ะประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร กระบี่ พังงา ประจวบคีรีขันธ์คือเฉพาะหัวหินและหนองแก่
เพชรบุรีที่ชะอำจังหวัดชนบุรีเปิดที่พัทยาบางละมุงจอมเทียนบางเสร่ส่วน
ระนองที่เกาะพยามนะคะส่วนจังหวัดเชียงใหม่เปิดที่อำเภอแม่ริมอำเภอแม่แตงอำเภอดอยเต่าและอำเภอเมืองส่วนเลยอยู่ที่เชียงคานและอีกหนึ่งจังหวัดคือบุรีรัมย์เปิด อำเภอเมืองค่ะ ครับ อาครับ ก็จะเป็นจังหวัดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะ ใช่ค่ะจังหวัดอื่นๆก็เดี๋ยวคอรอดูมาตรการต่อๆไป

กระบะสีดำแต่ไปไล่ชนท้ายรถกระบะอีกคัน

อ้าวเนี่ยครับเหตุการณ์เกิดขึ้นค่อนข้างไวเลยนะค่ะนี่ครับ
ทางอาสาสมัครกู้ภัยฉะเชิงเซากำลังถ่ายคลิปนี้โดนตบแล้ว
มือตบตบตบมือถือล่วงนะ
เนี่ยฮะจุดตรงนี้นะครับเป็นจุดบางประกงฮะเป็นจุดตรวจนะครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงถ่ายก็เวลาประมาณสัก สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนะฮะ
เป็นภาพที่ชายวัยรุ่นสองคนขับรถกระบะอีซูซูดีแม็กสีดำ
ทะเบียนเก้ากไก่ชชแปดเจ็ดเก้าเก้ากรุงเทพ
มาจอดอยู่ที่หน้าจุดรับแจ้งเหตุหลังป้อมตำรวจที่บริเวณตำบลบางสมัคร
หมู่สองตะบนบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
คือก่อนหน้านี้ค่ะกระบะคันนี้ไปขับรถไล่ชนกระบะอีซูซูดีแม็กซ์สีขาว
อีกคันหนึ่งทะเบียนสองทพฮดฮเก้าหกศูนย์เจ็ดกรุงเทพ
มหานครคันนี้ ชนจนทะเบียนหลังหลุดเลยเห็นไหมนั่นแหละค่ะคุณ
ซึ่งคนขับคือนายพานุพงศ์รจนากรอายุยี่สิบสองปี
เขาบอกโอ้โหพังเสียหายทะเบียนหลุดอย่างนี้เลยทะเบียนของรถผู้เสียหายนะครับ
เขาบอกแบบนี้ฮะก่อนจะมาจอดขอความช่วยเหลือกับหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซา
บริเวณนี้เนี่ยมีชายคนที่ขับรถกระบะสีดำมาเนี่ยเขาชนแล้วนะ
เขาก็มาทุบกระจกรถของนายพานุพงศ์อีกแล้วก็ปัดมือถือของอาสาสมัครกู้ภัยของฉะเชิงเซา
จนตกอีกแล้วก็โตเถียงด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
แล้วก็เร่งเครื่องหลบหนีไปเลยเอาพูดง่ายแบบนี้เข้าข่าย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาขับรถมาอยู่เลนขวาค่ะ
บนถนนเทพรัฐบางนาตราดช่องคู่ขนานค่ะ
เข้าชนบุรีกิโลเมตรที่สี่สิบเอ็ด จู่ค่ะ
รถของคู่กรณีขับตามหลังมาด้วยความเร็วอืม
ไม่พอแค่นั้นยังเปิดไฟสูงบีบแตรแถมพยายามจะแทรกกลางระหว่าง
รถของตัวเขาเองกับรถบรรทุกสิบล้อด้วย
แต่ก็ถูกสิบล้อเนี่ยบีบแตร่ใส่เหมือนกัน
แล้วก็พยายามเร่งเครื่องแซงไปอีกอะค่ะ ทีนี้ล่ะครับ
กระบะคันนั้นฮะพยายามเบรกให้ชนท้ายนะคันสีดำอะ
ซึ่งตัวคนขับรถกระบะสีขาวเขาบอกว่าเขาไม่อยากมีเรื่อง
เขาก็ขับรถหนีมาแล้วแต่คู่กรณีกระบะสีดำไม่ไม่จบอะ
ขับตามมาจนสุดท้ายเลี้ยวเข้าซอยแล้วกระบะคันดำชนท้ายเต็มแรงเลยครับ
เหมือนงานนี้ถ้าไม่ได้ชนนอนไม่หลับอย่างนั้นอะ เออ
ตอนนั้นนะคะกระบะขาวเห็นว่าท่าไม่ดีก็เลยรีบมาขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย
เพราะว่าคู่กรณีเองก็พยายามที่จะทำร้ายร่างกายด้วยอืม
ดูทรงแล้วเนี่ยเหมือนกับคนมึนเมา
เรื่องนี้ถึงตำรวจนะคะตำรวจบอกว่าจะเร่งติดตามตัวชายวัยรุ่นทั้งสอง
มาดำเนินคดีต่อไป เอาล่ะเนี่ยชนอย่างเดียวไม่พอเนี่ยนะครับ
ไม่แน่ใจด้วยว่าดื่มสุรามาหรือไม่อืม
แล้วที่สำคัญชนแล้วหนีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระทงที่หนักนะ
มาตรวจสอบกันต่อนะคะว่าใครผิดใครถูกยังไง
เรื่องต่อไปนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ถูกหลอกให้ลงทุนอืม
คนนี้ท้องห้าเดือนคุณผู้ชมถูกหลอกให้โอนเงินหมดบัญชีค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงสามีเขาเล่าให้ฟังค่ะ แฟนผมเว้ย มันไม่รู้ทันคนเลยเว้ย
ดู ตอนแรกมันโอนไปสองร้อยมันลงทุนสองร้อยครั้งแรก นี่นะ
ได้มาสองร้อยหกสิบ มันดีใจ โอนไปอีก ไม่เคยปรึกษาผมเลยนะเว้ย
เรื่องเนี้ยโอนไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้มาอยู่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด
โอนอีกรอบรอบที่สาม สามพัน ได้มาอีกหกร้อยยังไม่ปรึกษา
แล้วก็โอนไปอีกห้าพัน ทีนี้มันเริ่มแล้ว
แฟนผมก็ไม่เอะใจ เขาบอกให้โอนอีกหมื่นห้า มันก็โอน
พอโอนหมื่นห้า มันก็ถอนยังไม่ได้ เพราะมันเป็นเว็บหลอกไง
ก็เลยไปขอยืมสองหมื่นเก้าแม่ผมโอนมาให้นะ สองหมื่นเก้า
แล้วก็หกพันนี่เป็นของไปยืมเพื่อน เพื่อนน้องผม
แล้วก็โอนไปอีกสี่หมื่นห้า ดูความโง่ของมัน
อีกอย่างนะ เงินในบัญชีนะครับ เกลี้ยง โอ้โหเห็นใจนะ
เห็นใจจริงครับคือเงินในบัญชีหมดเท่านั้นไม่พอ
เป็นหนี้เขาอีกเพราะว่าไปยืมเงิน
เขามาแล้วผู้หญิงคนนี้เขาท้องอยู่อะ
นอนร้องไห้ตาแดงเลยค่ะ ครับ เนี่ยฮะแล้วเธอตั้งคันได้
กี่เดือนแล้วล่ะห้าเดือนแล้วอีกไม่กี่เดือนนะ
สักสามเดือนสี่เดือนก็เตรียมตัวจะต้องคลอดแล้วนะ
แล้วจะเอาเงินที่ไหนอะไปไปทำคลอดอะ ถูกค่ะ
ใช้เงินเยอะเป็นหมื่นนะคุณผู้ชมเรื่องนี้ชาวเน็ตเห็นก็ได้แต่เห็นใจอะค่ะ
บางคนก็แนะนำให้ไปแจ้งความหลายคนชื่นชมฝ่ายสามีนะอืม
ที่เหมือนกับใจเย็นไม่ใช้อารมณ์รุนแรงกับภรรยาครับ
แล้วก็อีกหลายข้อความล่ะค่ะที่ให้กำลังใจทั้งคู่ให้ผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้
แต่เราให้ ดู เนี่ยนอกจาก เป็นกำลังใจให้คู่ นี้แล้วโอนไป อีก ไม่เคย ปรึกษาผมเลยนะเว้ย
ก็เตือนเรื่องของการหลอกให้ลงทุน เนี่ยมายั่วเรา จริง
ให้เราลงทุนทีละสองร้อยได้มาสองร้อยหกสิบเออดูเหมือนมีกำไรได้ได้ใจไง
ครับ นะแล้วก็ยั่วเราแบบนี้ไปเรื่อยคุณผู้ชมอย่าหลงเชื่อมันไม่มีอะไรได้มาง่ายแบบนี้หรอก
เพราะฉะนั้นนะคะให้ลองคิดให้ดีเอ๊ะถ้าได้มาแบบนี้ถูกกฎหมายหรือเปล่า
ถูกต้อง ไหม นะคะ ถ้าเอกใจ ก็แจ้ง ตำรวจเขาเอา ไว้ก่อนอย่างน้อยก็ได้มีหลักฐานเอาไว้ ห้า เดือน ตั้งแต่ admit โรงพยาบาล มา
นะคะกรณีนี้ยังไงก็ขอให้ดำเนินการจับกลุ่มนะคะผู้ที่ทำผิดแบบนี้ให้ได้แล้วกัน
นะคะ คุณผู้ชมครับพาลงใต้ไปนะฮะที่จังหวัดตรังฮะพนักงานส่งพัสดุเอกชน
รายหนึ่งออกมาแฉพฤติกรรมของมิจฉาชีพค่ะมีลูกค้าของเขานั่นแหละที่สั่งจะซื้อแท็บเล็ต
แต่สุดท้ายพนักงานส่งของพอไปส่งให้เอ้าไม่ใช่แท็บเล็ตแต่เป็นเขียง เขียงสับหมูอะครับ
ด้านเฉียงครับด้านเฉียงของแท้ครับทำจากไม้คุณภาพไหนไม่รู้ โอเค ถุย
คือนี่นะครับคือเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะบอกว่าคือเป็นพวกของที่สั่งจากไอ้ร้านเนี้ย
จำไว้เลยนะครับเตือนภัยไว้เลยนะครับว่ากรุณาเช็คดูให้ดีก่อนนะครับ
ถ้าถามว่าถ้าเราปิดงานไปแล้วนะครับ เราต้องโดนชดใช้เองเลยนะครับ แบบเนี้ย
แต่คืออันเนี้ยผมยอมรับถ้าเขาจะฟ้องว่าผมมาแกะของแล้วไม่อะไรนะเขาเรียกว่า อ่า
ไม่ชำระเงินอันนี้ขอตีกลับนะครับตีกลับไปบริษัท
เลยเพราะเราติดต่อบริษัทไม่ได้นะครับว่าสิ่งที่ได้มา อันนี้จาก ไอ้บริษัทเนี้ยฮะ
ก็เตือนไปทุกคนนะครับระวังถ้าจะสั่งไอ้ของพวกเนี้ยเช็คเต็มเต็มเต็ม อ้าว
ช่วยช่วยกันเตือนภัยเนาะค่ะคุณคนที่เห็นอยู่เนี่ย
ชื่อว่านายอานนท์กิ่งเกาะยาวอายุสามสิบสามปี
ชื่อในวงการ บังดาด เจ้าของเพจเคยบังดาด คือ บังดาด
เป็นพนักงานส่งพัสดุบริษัทเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งนะฮะ
เขาโพสต์ประสบการณ์ของเขาเอาไว้ขณะที่เขาทำหน้าที่
เป็นพนักงานส่งพัสดุนี่แหละกำลังนำ กล่องพัสดุต้นทางในจากกรุงเทพ
ไปส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลเกาะละเสอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง
ส่วนเจ้าของกล่องพัสดุนี้ก็คือนางสะสิรินวังเงินนะคะ
คือเธอเนี่ยได้สั่งแท็บเล็ตให้กับลูกชายหกขวบมาใช้เรียนออนไลน์ไง
เดี๋ยวนี้จำเป็นกันนะดิฉันก็เอฟไปแต่ว่าเขาซื้อในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท
เลือกชำระเงินปลายทางก็ไม่แพงพูดถึงมันก็ถือว่าถูกมากนะ
เอางี้พอถึงเวลาลูกค้ารับสินค้าแล้วก็เลยโอนเงินให้กับบริษัทผู้ส่ง
วิธีการเก็บเงินปลายทาง ถูกต้อง ทำถูกต้อง
ส่งให้กับ คนที่เขามาส่งพัสดุใช่ไหม
แต่พอลูกค้าเปิดกล่องพัสดุโอ้โหตกใจเลยครับ
เนี่ยฮะกลายเป็นเขียงเขียงไม้แท็บเล็ตกลายเป็นเขียงไม้ได้ไง
คาดว่าราคาก็คงไม่แพงด้วยอันหนึ่งน่าจะร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง

เขาก็รีบเช็คยอดเงินสิคะว่าเอ๊ะเงินที่ลูกค้าโอนเนี่ยไปถึงบริษัทหรือยัง
โชคดีค่ะที่เงินยังไม่เข้าบัญชีของบริษัทผู้รับ

ซึ่งบางดาดบอกนะว่าตัวเองเนี่ยเคยมาส่งสินค้าที่ ลูกค้า รายนี้สั่ง ออนไลน์ สาม สี่ครั้งแล้วก็พยายามหานะครับไม่เจอแท็บเล็ตในเขียนมีแต่เขียงเบียร์เลยฮะ
ไม่เคยมีปัญหาเลยเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เรียกว่าสั่งแล้วไม่ตรงปกค่ะ อืม คือเขา
ส่งไปเพื่อจะให้ลูกเขาอะครับ เด็กตัวเล็ก ๆ ที่เขารออยู่อะครับ
เขารอเปิดกล่องแล้วจะเจอแท็บเล็ตแต่ว่าพอเปิดมาถึงแล้วมันเป็นแบบเนี้ยคือผมว่าพ่อแม่
สียใจเท่าเด็กที่กำลังนั่งรออยู่หรอกครับ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหมคะ เหตุเหตุการณ์แบบนี้ที่เจอเขียงนะครับ เป็นเคสแรกที่ผมเจอในการส่งพัสดุนี่ประมาณ สามสี่ เดือนนี้นะฮะ โอ้ ช่วงนี้ข่าวแบบนี้ดังนะ
เออต้องระวังนะรับของไม่ตรงปกเนี่ยค่ะ
ระยะหลังลูกค้าเจอสินค้าไม่ตรงปกเนี่ยบ่อย
ลูกค้าบางคนเขาก็ไม่เข้าใจ

ใช่ครับอย่างที่คุณชิสาบอกเอาจริง

คือถ้าไม่ตรงปกไม่ได้ถูกใจหรือว่าไม่ตรงกับที่สั่งไว้
ต้องแจ้งไปยังขนส่ง

ถูกต้องครับแต่พนักงานที่เขาเอามาส่งเนี่ยเขาไม่เกี่ยวกัน
เขาก็แค่ทำหน้าที่ส่งของให้เรา
เรื่องนี้ก็เลยอยากเตือนภัยผู้สั่งสินค้าออนไลน์ล่ะค่ะ

ก็ต้องตรวจสอบบริษัทให้ดีนะคะให้ดูรีวิวหน่อยซิ
ดูที่เขาว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างค่อยที่จะโอนเงิน
ดิฉันไปได้เจอข้อมูลหนึ่งมาว่ามีเว็บไซต์หนึ่งเขาไว้ตรวจสอบร้านค้าโกงนะคะครับ

ก็คือบัญชีดำของผู้ค้าค่ะ
สามารถเข้าไปค้นหาจากชื่อจากเลขบัญชี
จากข้อมูลต่างของบริษัทได้เลยว่าร้านนั้นถูกโกง
ที่นอนนอนให้สบายก็ต้องมีที่นอนดีนุ่ม
บางคนอาจจะเลือกนอนที่นอนยางพาราเออ
แต่ว่าเจ้านี้สิคะไม่แน่ใจว่าที่นอนยางพาราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เหรอคะ
มียางพาราอยู่แค่ตรงขอบที่นอนนะครับ

งานนี้ก็ขึ้นบอกใครซื้อมาตรวจสอบดูให้ดีนะอย่าถูกเขาหลอก
นี้ นี่ นอน

แปลก เกียดเอาไปทิ้งอะโฟม โอ้โห ตายเลย ที่นอนยางพารา ที่นอนยางพาราเป็นแบบนี้เหรอ เออ
มามาดูนี่ที่นอนอยู่ทุกวัน
ที่นอนอยู่ทุกวันมันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
โอ้โหมียางพาราอยู่ตรงขอบนิดเดียว

ที่นอนยางพารามันก็ต้องเป็นยางพาราทั้งผืนทั้งแผ่นนะคุณชนะ

เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้โหมันไม่ใช่
เรื่องของเรื่องเจ้าของคลิปเขาบอกว่าที่บ้านเนี่ย
ซื้อที่นอนนี้มาเกือบสิบปีแล้ว
โอ้โห ซื้อมาก็ราคาแพงนะ
คือนอนไปนอนมาไม่สบายเหรอคะ

แล้วยังไงต่อก็ยกให้หลานนอนต่อ

รู้สึกว่านอนแล้วทุกคนบอกเหมือนกันเลย ว่าปวดหลัง ว่า เออ มันเหมือนไม่เรียบ

พอผ่านไปนานสิบปีคุณผู้ชม มาเปิดดู ดูซิว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน เยอะนะ
เนี่ยค่ะเขาเห็นแบบนี้แหละคุณผู้ชม ก็เลยงงอะมันโฆษณาเกินจริงหรือเปล่า
บอกว่าที่นอนยางพาราที่นอนยางพารา
เอาเอาบอกแบบนี้ไว้ก่อนนะใครที่ซื้อที่นอนยางพาราไม่ได้แบบนี้ทุกอันนะ
แล้วทุกยี่ห้อเขาก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ บางยี่ห้อที่เขาอาจจะแบบว่าตั้งใจจะหลอกลวงลูกค้าก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ ถูก
ค่ะบางทีเขาก็อาจจะใช้ช่องว่างทางกฎหมายหรือว่าช่องโหวเล็กเช่นที่นอนยางพารา
นี่ไงตรงขอบที่นอนยางพาราอะไรแบบนั้นต้องดูคำโฆษณาให้ดี
ที่นอนยางพาราเป็นอย่างนี้กลับบ้านไปเปิดที่นอนตัวเองดู พังนะครับ เออ
ระวังต้องซื้อใหม่นะคะ ก็เรียกว่าตรวจสอบก่อนแล้วกันนะคะก็คือต้องดูร้านที่น่าเชื่อถือแหละ ใช่
คุณผู้ชมบางทีเราก็เช็คแล้วเช็คอีกมั่นใจแล้วมั่นใจอีกว่าซื้อของที่ได้อย่างที่เราต้องการ
แต่ปรากฏว่ามาเฉลยเอาแบบนี้มันก็จะ เสียใจเหมือนกันนะ
ไส้ในเป็นซะอย่างนี้ นอนไปได้ตั้งสิบปี
ชื่นชมคนนอนจริงทนมาได้จริง
เอ้าเรื่องของน้ำท่วมเราก็ฝากเตือนกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนจริงนะครับ
แถวภาคอีสานเนี่ยโอ้โหท่วมหนักเลยทีเดียวแต่มันมีเรื่องของความชั่วโผล่ขึ้นมาครับ
เรื่องของเรื่องเขาบอกว่าน้ำมาเยอะแต่สุดท้ายเขาบอกว่าเขาเจอพญานาคโผล่มาครับ
แม่นหงอนให้แม่นหาง อันหัวจะดี

อ่าอืม
นั่นนั่นนั่นนั่นนั่น นั่นนั่น อ้าว เห็นแวบเท่านั้นเอง
ความเชื่อเรื่องพญานาคดูสิใช่ไหม ไลน์มาบอกด้วยนะ
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยชาวบ้านยืนดูกันเป็นจำนวนมาก
แล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยเบิงเบิงเบิง
ดูดู พญานาคจ้า พญานาคพญานาค เออเนี่ยแหละครับ
แต่กระแสน้ำก็แรงอยู่นะใช่เห็นแล้วก็น่ากลัวแต่
เห็นแค่แบบเหมือนแบบดำเป็นก้อนอะแบบมันโผล่ขึ้นมาแล้วก็หายไป
คือมันแวบเดียวจริงดิฉันก็จ้องอยู่นานนะคะ
คุณผู้ชมถ้าไม่วงแดงให้เห็นเนี่ยก็แทบจะไม่รู้
เออแล้วอย่างนี้ผมอยากจะให้ดูบรรยากาศด้วยคุณชิสา
ว่าตอนที่เขาเห็นชาวบ้านแถวนั้นเขาว่ายังไงบ้างครับ

ไอ้ พญานาค เพิ่นว่าพญานาคได้เห็นเป็นหงอน อยู่ เออเพราะว่ามี มันต้องเป็นพญานาคแท้แน่นอน
หางอยู่คันว่าเป็นตัวเงินตัวทองมันก็ไปน้ำน้ำแล้ว เออคันว่าเป็นขอนก็ไปน้ำน้ำแล้ว อ้าวชาวบ้านเขาก็เนี่ยฮะจับวงสนทนากันเลย

ไปแล้วถ้าเป็นขอนน้ำขอนไม้ขอนไม้ขอนน้ำมันยังไงเนี่ยขอนไม้ถ้าเป็นขอนไม้ ก็ลอยไปแล้ว
ไปแล้วถ้าเป็นคน ก็ไปแล้ว เป็นคนก็ลอยไปแล้ว
แต่นี่ยังคอยรอคอยลอยคออยู่ตรงนี้
เหมือนกับไหว้ทวนไหว้ทวนกระแสน้ำ
อย่างนั้นชาวบ้านเขาก็แสดงความคิดเห็นว่านี่แหละน่าจะเป็นพญานาค
มามาดูความเห็นของชาวเน็ตบ้าง
ชาวเน็ตบอกเข้าพรรษาอยู่อะนะจะมาเป็นพญานาคได้ยังไง
จะมาว่ายน้ำเล่นน้ำอะไรแถวนี้
บางคนบอกอะไรปลานี่แหละ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แล้วแต่คนนะแล้วเป็นเรื่องของความเชื่อนะ
เอางี้ถ้าเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วไม่ไปทำให้ใครเขาเดือดร้อนเนี่ย
ผมว่าก็แล้วแต่จะเชื่อกันเนอะ ใช่ค่ะแต่ว่าที่สำคัญคือ
เรื่องของน้ำท่วมก็ต้องระมัดระวังกันด้วยอย่าไปอยู่ในที่ที่เสี่ยงนะคุณผู้ชม
ถ้าขนของอพยพไปได้ก่อนก็เป็นการดี
ใช่ครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยติดตามกันแบบยาวเลยแล้วกันนะครับ

เรื่องนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่กลับตลปัดจริง
ว่าโอ้มีคลิปเรื่องของเพื่อนบ้านมาเขย่าประตูรั้ว
แต่กลายเป็นว่าไปมาเฮ้ยป้าคนนี้เหมือนจะกลายเป็นต้นเหตุ
ในเรื่องของความขัดแย้งระบาดหมางกับคนหลายคนภายในหมู่บ้านนี้ครับ

ขยะไม่ให้ฝันในนี้ เมื่อก่อนตอน ยังไม่มาอยู่ตรงนี้ก็สะอาด
ตรงเนี้ยสวยที่สุดเลยคนยังมาถ่ายรูปแต่พอมันมาเนี่ยอาจารย์ไม่ได้เดินเข้าไปนึกออกไหม ไม่ปลูก เดี๋ยวต่อไปก็จะสวยเหมือนเดิมแหละครับ เดี๋ยวต่อไป

สิทธิ์อะไรอะแม่งมันไม่บอกล่วง

คุณตำรวจเองก็พยายามบอกว่าเอาค่อยพูดค่อยเจรจาเนาะ
แต่ดูคุณป้าคนนี้ก็ดูค่อนข้างจะมีอารมณ์เลยล่ะ ใช่ค่ะ
คุณป้าคนนี้อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะคะชื่อสิริพรปศิรพัฒน์นะคะ
ก็คือกำลังให้ข้อมูลกับคุณตำรวจแหละบอกว่าชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่กรรมการหมู่บ้านเนี่ย
มาตัดต้นไม้มาทำความสะอาดบริเวณรัวบ้านเธอ
แล้วมันก็ทำให้เธอรู้สึกว่าน้าได้รับความเดือดร้อนแล้วไม่พอใจอะค่ะ
คือเขามาจัดการกับต้นไม้ที่มันอยู่ข้างรั้วบ้านของคุณป้าคนนั้นแหละ
เห็นไหมเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ย เออแล้วพื้นที่ตรงเนี้ยจริงเป็นพื้นที่ส่วนกลางครับ มันเกินออกมา
นั่นแหละเขาสามารถจัดการได้แต่ว่าคุณป้าเองก็ไม่พอใจอะนะคะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เหมือนกับว่ามีปัญหากับคู่กรณี อืม
คือคุณนัทธพงศ์หน่ายคอนเหมือนกัน
นะแต่ว่าเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมมันไม่ได้จบแค่นั้นไงเพราะว่านายณัฐพงษ์และน้องชายเนี่ย
ก็เคยมีการมาก่อเหตุว่าอย่างนั้นแล้วกันเป็นเหตุที่ทำให้คุณป้าไม่พอใจ นะคะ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

แกร้องไห้เล่าให้ฟังแบบนี้ที่แกร้องไห้น่ะไม่ได้ร้องไห้เสียใจที่มีคนมาดึงประตูรั้วบ้านแก
แต่ที่ร้องไห้เสียใจเพราะมีคนมาตัดต้นไม้ของแกแต่ปัญหาก็คือต้นไม้แกน่ะปลูกเอาไว้นอกรั้ว
ไม่ใช่เขตพื้นที่บ้าน ไปปลูกเอาไว้ในพื้นที่ส่วนกลาง เอางี้ครับนางสิริพรจะบอกกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติมนะครับว่า ค่ะ
ก่อนที่กรรมการหมู่บ้านจะมาตัดต้นไม้ไม่ได้แจ้งแกก่อนไง อยู่ก็มาตัด
ป้าแกไม่พอใจบอกว่ามาละเมิดสิทธิ์อยู่มาตัดต้นไม้เธอได้ยังไง
ถึงแม้จะเป็นพื้นที่ส่วนกลาง เนี่ยแกบอกอย่างนี้
เออแต่ว่ามันไม่ได้ปลูกในพื้นที่คุณป้าไงคะปลูกในพื้นที่ส่วนกลาง
ไม่ยอมคุณชิสาแกบอกว่าจะแจ้งความเอาผิดกับคนเหล่านี้ให้หมดเลย
รวมถึงเพื่อนบ้านด้วยฐานทำลายทรัพย์สินนะครับ
ถ้ามันว่าสูงเอาตัดลงครึ่งหนึ่งก็ได้ถ้าว่าสูงถูกไหม
จริงมันก็ไม่ได้ดักหัวกระบานสักหน่อย
ส่องกล้องมาบางทีก็คว่างมาก็เห็นอยู่แล้วว่ามันคว่างขยะเราทุกวัน
ทำลายทรัพย์สินเลยแหละทำให้ทรัพย์สินเสีย
หายเลยเพราะตรงเนี้ยมันต้องบอกเราล่วงหน้าตัดก็บอกแล้วว่าตัดครึ่งหนึ่งตรงนี้
ไปถามคุณนัทพงศ์อายุยี่สิบหกปีเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะก็ออกมายืนยันความบริสุทธิ์ใจเหมือนกันว่า
สิ่งที่คุณป้าพูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่จริงนะคะอีกทั้งที่ผ่านมาคุณป้ายังกล่าวหาด้วยว่าเขาเนี่ยก่อเหตุกระชากสร้อย
คุณนัทพงศ์เข้าคุกอืมอ่ามาถามเรื่องของสาเหตุที่เขย่าประตู
ครั้งที่เริ่มก่อนคืออะไรเศษขยะครับ เศษขยะเศษขยะ
พอมันเสร็จขยะเสร็จปุ๊บมันก็ไหลมาเหมือนที่ผมแจ้งพี่ไปครั้งแรกครับ
มันจะเป็นเหตุการณ์อย่างนี้แล้วผมวัยอายุยี่สิบหกปี
ผมจะไปทำอะไรกับคุณป้าเขาได้ผมยอมรับไอ้หน้าบ้านผมเป็นคนทำ
ผมยอมรับเลือกเกิดบันดาลโทษะเขาด่าโคตรพ่อโคตรแม่
เปลี่ยนหน้าผมไม่ไม่มีเหลือเลยแล้วก็เรื่องทองเรื่องทอง
ซึ่งที่ผมไม่ใช่ขี้รักขี้ขโมยก็คือเรื่องนี้มันขึ้นฟ้อง
ไปโรงพักแล้วแล้วผมก็โดนทราบข้อเก่าหา
แล้วผมก็ไปตามที่ตำรวจหมายสารมาเรียกผมแล้วผมก็ไปรับทราบเก่าหา
ผมก็ ปฏิเสธว่าผมไม่ได้เป็นคนทำ ซึ่งคุณป้านี้ก็ไปเล่นกับตำรวจอีกว่า
ทำไมมึงไม่เอามันติดคุกทำไมมึงไม่เอามันอย่างนู้นอย่างนี้
ซึ่งที่ตำรวจเขาไม่เขียนฟ้องศาลเพราะมันไม่มีมูลไงพี่
เพราะผมไม่ได้เป็นคนทำ อะต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลของตัวเอง
จากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่ง นี่ไง
ติดอยู่กับบ้านของนางสิริพรคุณป้าวัยเจ็ดสิบเอ็ดนั่นแหละ
เห็นผู้หญิงคนนี้เดินออกมาท่าทางก็คล้ายกับนางสิริพรนั่นแหละนะ
สาดสาดของเหลวบางอย่างมาที่บ้านของชาวบ้านลายหนึ่ง ค่ะ
แบบเนี้ย ยังไม่หมด เนี่ยค่ะคุณ คิดเอาคิดเอาแล้วกัน
ยังมีอีกยังมีอีกคลิปเจ้าของบ้านเขาถ่ายไว้นี่นี่นี่
เดี๋ยวดูเรื่อยนะเป็นลักษณะของผู้หญิงคนหนึ่ง
ก็คล้ายกับนางสิริพรคุณป้าวัยเจ็ดสิบเอ็ดนั่นแหละเดินมาหน้าประตูบ้าน
แล้วทำไง เด็ด เด็ดใบไม้ในกระถางหน้าบ้าน
จากนั้นทำไงต่อเด็ดทิ้งเด็ดทิ้งเด็ดทิ้ง โอ้ยคุณป้า
ก็เหมือนกับว่าตั้งใจทำให้พื้นเลอะ แล้วดูจากคลิปเนี้ย
คนที่ถ่ายไว้เขาบอกว่ายังถุยน้ำลายลงพื้นด้วย
ก่อนที่จะเดินกลับไป อ่าเราอาจจะเห็นไม่ชัดแต่คนถ่ายเขายืนยันมาแบบนั้นนะคะ
อืม ทีนี้ค่ะทางทีมข่าวเราก็ได้มีการไปคุยนะคะ
ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็คือคุยกับประธานนิติบุคคลของหมู่บ้าน
นายสารวุฒินินเรื่องค่ะบอกว่าเรื่องข้อพิพาทกันระหว่างนางสิริพรคือคุณป้ากับนายนัทพงศ์เพื่อนบ้าน
รวมถึงเพื่อนบ้านคนอื่นอื่นเนี่ยทางกรรมการหมู่บ้านเจรจาพูดคุยหลายครั้งแล้วนะ
อืมแต่ว่าบางประเด็นอาจจะเกินอำนาจของนิติบุคคล
ก็จริงก็ต้องยกให้คุณตำรวจเขาดูแลครับแต่เรื่องที่กรรมการหมู่บ้านตัดต้นไม้ที่อยู่ข้างบ้านของคุณป้า
มาที่เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่อง นี้ยืนมาพูดถึงเรื่องนี้ก่อนหน่อย
ยืนยันว่าไม่ได้กลั่นแกล้งคุณป้าเพราะว่าชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนมาหลายปีแล้วอะ
ดูสิมันลกไหมอะ ถามว่าลกไหม
ก็ก็เห็นกันอยู่เนี่ยก็ต้องจัดการอะนะคะ
ประธานนิติบุคคลหมู่บ้านว่ายังไงคะ
เคยมาคุยกับเจ้าของบ้านแล้วเพื่อจะขออนุญาตในเรื่องของการตัดต้นไม้ในส่วนกลาง
ฝ่ายของคุณป้าเนี่ยก็อนุญาตให้เราตัดแล้ว
แต่แกจะกลับไปกลับมาตลอด
เราจะตัดพอจะตัดปุ๊บก็ไม่ให้ตัด
ก็จะมีอย่างนั้นรวมทั้งเรื่องของคนสวนคนสวนก็จะถูกว่าถูกด่าตลอด
ถ้าพูดถึงพื้นที่ส่วนกลางตรงนั้นมันก็เป็นจุดที่หลายหมู่บ้านเขามี

เขาแจ้งความเพื่อนบ้านเอาไว้ตอนนี้เรื่องของคดีความยังไม่มีการไกลเกลี่ยแต่อย่างใด

ตำรวจรับปากนะครับว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
คืบหน้ายังไงอะเรื่องนี้เดี๋ยวจะมาตามต่อให้นะครับ
ใช่ค่ะเรื่องของเพื่อนบ้านก็มีมากมายหลากหลายประเด็นยังไงอยู่ร่วมกันก็ขอให้มีความสุขพูดคุยกันดี
ส่วนเรื่องของการขับรถก็ต้องเมาไม่ขับนะคะแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่แน่ใจเมามาหรือเปล่า
แต่ว่าพอเจอด่านตรวจไม่เบรกเลยค่ะชนกวาดมันทั้งคนทั้งด่านเลยค่ะ

คุณผู้ชมดูค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนพหลโยธินขาออกบริเวณช่องทางด่วนหน้าโรงงานเคตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงปทุมธานีนะคะ

มันเป็น แท่งบารีเออร์พลาสติกสีส้มเห็นไหมคุณชิสา ค่ะ

ป้ายสัญญาณไฟก็ถูกชนได้รับความเสียหายด้วย

รถเก๋งยี่ห้อนิสันหมายเลขทะเบียน
นี่แหละฮะห้าห้าสองสามกรุงเทพมหานคร

เจอกับคนขับเป็นผู้หญิงครับคนนี้

อยู่ในอาการที่แบบมึนงง
อ่าส่วนใกล้กันนั้นก็พบรถกระบะยี่ห้ออีซูซุค่ะ
ทะเบียนหกกไก่จจานสามสองศูนย์สองกรุงเทพมหานคร

เป็นรถของตำรวจจราจรสพคลองหลวง

ไม่แพ้กันยับพอกันเลยนะคะ ครับ
แล้วก็ยังมีรถจักรยานยนตราโล่ของตำรวจอีกสองคัน

ถูกชนเสียหายค่ะคุณชนะ

ตำรวจจราจรสพคลองหลวงบาดเจ็บอีกสองนาย

โอ้โหงานนี้ อ้าว

ที่เราให้ชื่อว่านางสาวเอนะเป็นนามสมมุตินะ
ก็เล่าว่ากำลังจะกลับบ้าน

มองไม่เห็นมองไม่เห็นเจ้าหน้าที่ที่ตั้งด่านตรวจอยู่

แต่ตำรวจเขาบอกนะตั้งด่านตรวจเคอร์ฟิลล์ตามปกติ
แล้วก็แต่ละคนเขาก็จอดให้ตรวจทั้งนั้น
แต่รถเก๋งสีดำคันนี้ขับมาด้วยความเร็วไม่มีแตะเบรกเลยอะ

แต่ละคนต้องกระโดดหลบกันเป็นแถวอะค่ะ
คือดูจากสถานการณ์แล้ว
คิดว่าน่าจะมีอาการมืนเมาบ้างแหละ
ถ้าสงสัยแบบนี้ตรวจสิ ตำรวจนะครับก็เอาเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์มาให้เป่า ค่ะ
แต่ดูลักษณะนะอันนี้คุณตำรวจเขาเป็นคนพูดนะ
เหมือนกับประมาณว่านางสาวเอเนี่ยไม่ยอมเป่า
เหมือนกับว่าจะเป่าแต่ก็ไม่เป่าออกมา

ไม่ยอมเป่าไม่ยอม ตำรวจก็พูดหลายรอบเอาเป่าเป่า
เป่าหายใจออกหายใจออกก็เหมือนกับว่าไม่ยอมปล่อยออกแบบนี้
เอาอย่างนี้เรื่องของคดีความก็ว่ากันต่อไป
เพราะยังไงซะเดี๋ยวตำรวจเขาจะจัดการต่อนะครับ

เอ้าดูอะไรเครียดหนักมาเยอะ
เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างดีกว่านะครับ

สบัดข่าวเด็ก
สบัดข่าว
เปลี่ยนอารมณ์ให้สดชื่นสดใสอารมณ์ให้สดชื่นสดใส
กับเรื่องราวของเด็กกันบ้างดีกว่า
เลยฟังกี่ครั้งกี่เรื่องก็เพลินนะเกี่ยวกับเด็กอะ
อะไปดูเด็กน้อยคนนี้นะครับเรื่องของความกลัวเข็ม
เด็กที่ไหนเด็กส่วนใหญ่ก็กลัวกันทั้งนั้นแหละแต่ให้ดูเนี่ยเป็นคลิปเก่านะ

วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกให้กับน้องๆที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดบึงกาฬนะคะ คุณครูก็เอาคลิปมาลงให้ดูนะคะแล้ว ก็จะได้เห็นว่าแต่ละคนเนี่ยแบบมีอาการยังไงแต่จริงๆก็คือไม่ได้เป็นการล้อ เลียนกันหรอกเพราะทุกคน ก็มีความกลัวเหมือนกัน แหละ อ๋อเออ เออ ใช่ไหมผมก็ เคย หมอ หมอเวลาจะฉีดยาให้ผมบอกนิดเดียวเจ็บเหมือนมดกัด พอฉีดไปปุ๊บ โอ้ โอ๊ย เจ็บ ๆ ทำไมมันเจ็บเยอะขนาดนี้ หมอก็บอก อ๋อ ไม่ใช่มดตัวเดียว มดทั้ง ค่ะ ปรากฏว่า เออ
บอกให้หมดนะคะโอ้บ้าบอไม่ขำผ่านไป
ไปดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าบอกยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
เรื่องของเด็กนะต้องมีประสบการณ์อย่างวัยรุ่นแพมเพิร์ตคนนี้

เขามีประสบการณ์เลอะยังไงไปดูค่ะ

ทั้งตัวศีรษะจรดปลายเท้า
ที่เห็นอยู่เนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าแป้งเหรอ
นมผงนมผง ใช่ควักนมผงออกมาทาตามตัว นมผง
ก็แม่บอกว่ากินเยอะมันมีแคนเชียม
ได้โชว์ไวงั้นกินอย่างเดียวไม่พอ

ต้องชงดื่มหนูเอามาทามาพอกแบบนี้เนี่ย

วิธีหนูเว้ยแม่ปะแป้งซะหอมเลยเชียร์คิดซะว่าเป็นแป้งแล้วไม่ใช่นมผง แล้วถ้าโตมาเนี่ยจะเป็นยังไงคะ โอ้
ก็คงจะติดนมแล้ว ชอบนมใช่ไหมนมผงนมผง โอ้โหนมผงแหม กลิ้งเกลือกแบบนี้คุณแม่นี่ ไม่ เรียวสั่นแล้วค่ะ อะ เอาคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยเรื่องต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องนี้ครับ
บอกเลยว่าตกอกตกใจเกิดอะไรขึ้น
คุณสามีทำไมถึงได้ตกใจขนาดนี้แทบช็อกกันเลยทีเดียว
เหตุผลเพราะว่าอะไรช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

เห็นคลิปแบบนี้แล้วมันน่าตกอกตกใจ คุณสามี หลับฝันดีอยู่ดีๆตื่นมากลายเป็นฝันร้าย มันเกิดอะไรขึ้น อืมเอ้า โอ้โห

ดูเขาดิ้นดิดูเด้งเลยโอ้โห ผีหลอก

คุณผู้ชมที่ติดตามกันมาตลอดนะคะเราจะลากันไปด้วยภาพความน่ารักของน้องหมากับตุ๊กตาเพื่อนรักค่ะ

สวัสดีครับสวัสดีครับ